มีการประชุมของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

วันนี้วาระสำคัญคือการเตรียมพิจารณา

จะเป็นเรื่องอะไรบ้างค่ะติดตามรายละเอียดพร้อม
บรรยากาศเพิ่มเติมนะคะจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะเชิญค่ะ ส่วนสถานการณ์การเข้าจับกุมพระธรรมชโย

ไม่จำเป็นต้องสั่งการอะไรเป็นพิเศษ
เพราะทุกอย่างยังดำเนินการไปตามกฎหมายครับ

ชาวจังหวัดน่านได้ปีนขึ้นไปบนดาดฟ้าของธนาคารออมสิน

พร้อมกับจุดประทัดบอลที่ดังสนั่นขึ้นหลายครั้ง
เพื่อเรียกร้องความสนใจในการขอเข้าพบนายกรัฐมนตรี
เพื่อร้องขอความเป็นธรรมกรณีแพ้ประมูลในโครงการภาครัฐ
และไม่มีเงินจ่ายหนี้นอกระบบกว่า เจ็ดแสน บาท
ที่ไปกู้ยืมมาลงทุนก่อนหน้านี้ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับนายเฉลิมได้เดินทางมา
ร้องขอความเป็นธรรมที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วหลายครั้ง
เคยทั้งขู่ว่าจะจุดไฟเผาตัวเอง
และปีนขึ้นไปบนดาดฟ้าของอาคารหลายแห่งครับ

นายเฉลิมก็ยอมที่จะลงมาด้วยรถกระเช้านะครับ
ก่อนจะถูกควบคุมตัวไปเจรจากันต่อ

ที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีได้เดินทางลงมาจากตึกไทยคู่ฟ้า
ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาเพื่อเข้าประชุมคณะรัฐมนตรี
โดยผู้สื่อข่าวก็พยายามถามนะครับว่าวันนี้จะใช้คำสั่งพิเศษ
ในการเข้าจับกุมพระธรรมชโยอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายหรือไม่ครับ
นายกรัฐมนตรีก็ตอบสั้นๆแค่ว่าจะให้สั่งอะไร
กฎหมายว่าอย่างไรก็ว่าไปตามกฎหมายครับ
ด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่า
การกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงกรณีที่มีกลุ่มแฮกเกอร์
เข้าโจมตีเจาะข้อมูลเว็บไซต์ภาครัฐ
ว่าข้อมูลทางราชการในเว็บไซต์นั้น
สามารถดูแลป้องกันได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น
และยืนยันว่าการทำผิดกฎหมายถือว่าไม่ใช่สิ่งที่ควรกระทำครับ
ก็อย่างที่ทราบนะถ้าจะโจมตีกันในสองวิธีไม่ว่าจะ access เข้าไปเพื่อจะเข้าไปใช้จำนวนมากก็อาจจะเกิดการล่มได้อย่างที่เขาทำกันหรือแม้ว่าการเจาะเข้าไปก็อาจทำได้ก็เหมือนเปรียบเสมือนเรามีบ้านนะเราใส่กุญแจล็อกไว้นะ กุญแจล็อกดีที่สุดยังไงถ้าจะเข้าไงมันก็เข้าได้ถ้าถ้าถ้าจะเข้ามันก็ต้องเข้าจนได้ เพราะฉะนั้นก็ ก็บอกว่ามันไม่ไม่ถูกวิธีที่จะทำแล้วผิดกฎหมายคนทำนะ
ส่วนข้อมูลส่วนตัวผมไม่มีความลับอะไร
ก็ปิดประกาศปปชก็ทราบอยู่ไม่มีความลับอะไร
ซึ่งก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้
ก็มีการประชุมคสชนะครับโดยเบื้องต้นพบว่า
จะมีการออกคำสั่งหัวหน้าคอสชเพื่อใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบ
จำนวน สาม ฉบับครับ อาทิเรื่องของการเดินรถ หนึ่ง สถานี
ช่วงบางซื่อเตาปูนที่มีปัญหาก่อนหน้านี้
และการแก้ไขปัญหาในสำนักงานองค์การอาหารและยา
ให้การบริหารงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
สำหรับวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้
กระทรวงคมนาคมก็เตรียมที่จะเสนอให้ที่ประชุมพิจารณา
ให้ความเห็นชอบในการก่อตั้งกระทรวงขออภัยครับกรมการขนส่งทางรางขึ้นมา
เพื่อเข้ามาบริหารจัดการ การเดินทางด้วยรถไฟทั้งระบบทั่วประเทศครับ